มิจฉาชีพมันมีให้เห็นกันทุกวี่ทุกวันแล้วก็ไปทุกพื้นที่เนี่ย
เธอเป็นสาวคนหนึ่งปกติจะชอบหลอกคนแก่เนอะ

อันนี้สาวคนนี้อายุ ยี่สิบหก ปี เธอมีอาชีพล่ามแปลภาษาจีน
เธอบอกว่าเธอถูกแก๊งตกทอง
มันไปหลอกเอาทองเธอไปเจ็ดบาท
เออแล้วมันเป็นไปได้ยังไงนะคะเกิดอะไรขึ้น
ทองรูปภัณฑ์เจ็ดบาทของเธอในมูลค่า สองแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเลยนะ

มันเกิดตอนเย็นของวันที่ยี่สิบแปดเมษายน
ตอนนั้นเธอบอกมีหญิงวัยกลางคนมากันสามคน

แล้วก็ยังมีผู้ชายอายุประมาณสามสิบปีมาด้วย

ขอตรวจดวงชะตาคุณตาของเธอที่บ้าน

คุณผู้ชมลองดูนะเขามีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนที่แก๊งผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ย
ก็ใส่หน้ากากอนามัยนะคะแบบนี้เดินเข้ามา
ตอนนั้นเนี่ยเธอนะคะพร้อมกับน้องสะพ้าย
มีลูกชายเก้าขวบและหลานสาววัยสามขวบ
เขาบอกว่าพากันขี่รถจักรยานยนต์ออกจะไปที่ตลาดนี่แหละ
ก็ระหว่างเดินซื้อของเธอบอกมีสาวคนหนึ่ง
ลักษณะท่าทางผอมทำทีเข้ามาถามหากระเป๋าสตางค์
บอกว่าทำตกไว้หน้าร้านไก่ต้มน้ำปลา
แล้วก็มีสาวอีกคนนึงรูปร่างถวมตามมาด้วย

แต่เธอก็ด้วยความเป็นพลเมืองดีแต่ก็ตอบไปนะคะว่าไม่เห็น
หลังจากนั้นเธอบอกว่าหญิงคนที่รูปร่างทวม
ที่เดินตามมาจากผู้หญิงคนแรกเนี่ย
บอกว่าเห็นคนที่เก็บกระเป๋าสตังค์ได้นะ
ชี้ไปที่ผู้หญิงอีกคนแล้วพาไปหาผู้หญิงคนนั้น
ระหว่างนั้นหลอกให้น้องสะพ้ายกับเด็กแยกไปก่อนอีกที่หนึ่ง
คือมีการเหมือนแบ่งด้วยความที่เธอไปกันหลายคน
ก็เลยแบ่งเหมือนหลอกให้น้องสะพ้ายเนี่ยกับเด็กเนี่ยไปอีกที่

แล้วหญิงนะคะคนนั้นที่เป็นรูปร่างทวมเนี่ยบอกว่า

ระหว่างที่มีการพูดคุยเธอบอกตอนนั้นเธอรู้สึกมึนงง

จำได้ว่าทั้งคู่เปิดกระเป๋าเงินออกมา
ภายในมีสร้อยคอนะคะเป็นสร้อยทองข้อมือเส้นใหญ่หนักประมาณห้าบาท
และมีเงินดอลลาร์เดี๋ยวบอกว่าอันนี้จะแบ่งให้เธอ
เธอปฏิเสธบอกอุ้ยไม่เอาพี่แล้วเธอจะเดินออกมา
แต่ถูกดึงรั้งเอาไว้แล้วบอกว่า
น้องก็รู้แล้วนี่พี่เก็บกระเป๋าได้
ถ้าเกิดว่าเจ้าของไปแจ้งตำรวจอะ

ด้วยความบริสุทธิ์ใจถ้าตำรวจมา
ทุกคนต้องถอดทองที่ใส่เอามารวมไว้ในกระเป๋าก่อนนะ
เอ้ากลายเป็นไปสร้างเรื่องซะอย่างนั้น
คือบอกว่าเนี่ยเก็บกระเป๋าได้เปิดมาเอ้า
มันมีทองอยู่ในนั้น แล้วบอกเดี๋ยวพี่แบ่งให้เอาไหม เออมีเงินดอลลาร์ด้วย ค่ะ
เธอบอกเธอไม่เอาแล้วก็เลยมีการหลอกเธอว่า
อ้าวแต่ถ้าเกิดว่าตำรวจมาเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเราเป็นคนขโมยนะ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมเราแสดงความบริสุทธิ์ใจกันหน่อย
ถอดทองที่เราใส่กันมาใส่ไว้ในกระเป๋าก่อน
และตอนนั้นเธอบอกคนร้ายเนี่ยรุมกันยื้อ

มีสร้อยคอหนักสองบาทสร้อยข้อมือหนักห้าบาท
แหวนที่เธอใส่มาอีกห้าสิบสตางค์
แล้วเธอไม่รู้อะไรอีกเลย

ตำรวจมาปลุกค่ะพี่ปอคุณผู้ชม
แล้วเธอหมดสติไปได้ยังไงลองฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ

แบบงั้นเขาก็คุยตกลงกันเหมือนกับว่า

สองคนนี้ถอดทองเหมือนกันแล้วเอาทองมาไว้ในกระเป๋าที่เจอ

เพราะว่าสมมุติว่าเจอเจ้าของเจ้าของแบบเจ้าของกับตำรวจมา

มันสามารถแสดงความบริสุทธิ์ใจได้แล้วว่า

ถ้าถือทองของเจออย่างเดียวอะค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าของกลางมันอยู่กับหนูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็คิดว่าหนูเจอแล้วไม่คืนอะไรคนเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าก็ไม่ต้องกลัวกลัวทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้หนูก็บอกหนูไม่กล้างั้นเดี๋ยวพี่
ไปส่งที่รถ เดี๋ยวไปนั่งรอที่รถ คุณผู้ชมแปลกเหมือนกันนะคะ คือพยายามจะบอกว่าเอาทองทุกคนใส่
กันไว้นะ เออเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแต่อันนี้ดิฉันก็รู้สึกมันไม่ make sense นะหมายถึงว่ามันแปลกๆ แล้วก็หลอกว่าเอางี้กันน้องถือทองไว้แล้วกัน
น้องถือกระเป๋าใบนี้ไว้เพราะมันมีทั้งท

แล้วเธอก็เหมือนกับเธอไม่ได้สติอยู่ในรถตัวเอง
ทีนี้ทางด้านของน้องสะพ้ายที่ไปด้วยกันนะคะ
ก็เขาบอกว่าตอนที่แก๊งคนร้ายปรากฏตัว

หนึ่งในนั้นเนี่ยถามมาก่อนนะว่ามีทองไหมมีเงินไหม อืม

เขาเริ่มรู้แล้วนะว่านี่ต้องเป็นแก๊งตกทองแน่

กลายเป็นเขาบอกว่าคนร้ายทั้งหมดอะ
มันคือกลุ่มคนที่มาดูหมอที่บ้าน
เพราะว่ากลุ่มนี้มาเห็นพี่สาวใส่ทองหลายเส้น
แล้วเขาบอกว่าเขาเลยยกเลิกดูหมอ
แล้วรีบขับรถไปก่อเหตุตามพวกเธอไปที่ไปตลาด

ใช่มาเป็นแก๊งเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ชุดสืบสวนสพพลตาหลวงแกะลอยหาหลักฐาน
ติดตามจับกลุ่มแก๊งตกทองแก๊งนี้ดำเนินคดี
เตือนประชาชนใส่ทองค่ะใส่ของมีค่าให้ระมัดระวังนะคะ

เพราะมันอาจจะเจอเหตุการณ์แบบเธอได้ล่ะค่ะ

ไม่กล้าจริงพูดจริงใส่ทองเนี่ยเดี๋ยวนี้คือมันอันตรายไปหมดเลยนะคะ